ไม่เอื้ออำนวยนะคะคุณผู้ชมจำได้นะเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
พี่ตายเธอบอกว่าเธอป่วยเป็นกระดูกอ่อนหุ้มลูกสบ้าฉีก

ตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าลูกสบ้านมันที่เข่า
มันเดินลำบากใช่ นะคะมันก็มีอาการแบบเจ็บ แล้วมันเล่นบูได้เหรอ ก็นี่แหละมันจากเกิดจากเล่นบูนี่แหละ
เขาบอกว่าเขารักษาแล้วก็ทานยาอยู่หลายเดือนเลยนะ
เอฟเฟคจากการป่วยในครั้งนี้ทำเอาพี่ตายเองค่ะ
ไม่สามารถใช้กำลังขาได้เร็วแล้วก็คล่องเหมือนเดิม
แต่แฟนคลับเนี่ยหลายคนนะคิดว่าเออผ่านมาหลายปีแล้ว
แถมละครเรื่องล่าสุดเนี่ยพี่ตายก็บู๊เต็มที่เลยนะ
แฟนก็คิดว่าเออคงจะหายดีแล้วแหละแต่ว่าทำเอาอึ้งอยู่เหมือนกันเลยนะคะ
เมื่อรู้ว่าพี่ตายเนี่ยยังไม่หายดีพร้อมกับบอกว่า
เอ้ยไปหาหมอเถอะเออเป็นห่วงค่ะอยากให้ไปหาหมอ
โดยพี่ตายค่ะเดินทางมาโปรโมทผลงานใหม่ล่าสุดนะคะ
ที่มีชื่อว่าหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่อ
พร้อมโปรโมทนะคะธุรกิจขนมตัวใหม่ด้วยแห่งบ้านอเอง
บันเทิงไทยรัฐนะพร้อมกับอัปเดตสุขภาพหัวข้อเข่าให้ฟังนะคะ
ว่าผลจากการต่อยเตะวิ่งตลอดทั้งเรื่องเนี่ย
ทำเอาหัวเข่าทั้งสองข้างของพี่เนี่ยมันบวมไปเลยจ้า
เดินลำบากอยู่เหมือนกันแต่ว่าพี่ตายเองก็มีความสุขนะคะ
ที่ได้เล่นละครมอบความสุขให้แฟนจ้า
แล้วก็ถามว่าพี่ตายพี่ตายกังวลหรือเปล่าเครียดหรือเปล่า
อนาคตเนี่ยจะเดินแล้วก็เต้นบนเวทีเนี่ย
มอบความสุขให้แฟนอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
พี่ตายตอบอย่างไวเลยค่ะว่าโอ้โหพี่ก็กลัวเหมือนกัน
แต่กำลังวางแพลนเลยจ้ะวางแผนเลย
จะไปหาคุณหมอเพื่อรักษาอย่างจริงจังไปเลยค่ะ

กังวลค่ะตอนนี้ตอบแบบไม่คิดเลยว่า
รู้สึกกังวลคือตอบเลยว่ากังวล
เพราะว่าเราเห็นหลังจากละครจบไปแล้ว
เราเห็นเอฟเฟคตามมานะคือ ชัดกว่าทุกครั้ง
พออักเสบมันก็จะบวมสองข้างพร้อมกัน
คือคือเดินได้ในบ้านเนี่ยเราก็มันช้าขึ้น
ใช่ค่ะบัญชาแล้วมันก็จะดึงล้างขึ้นมาถึงหลัง
พอหลังมันก็เป็นเช่นเดียวกันที่ขึ้นมาที่หัวใช่ไหมคะ
แล้วเราก็รู้สึกเราไม่ค่อยสบายตัว

พอมันเป็นผลแบบนี้คือจะต้องหยุดรักษาตัวเองแล้วอย่างจริงจัง เออคุณผู้ชมบางทีพวกแบบเรื่องข้อเรื่อง เข่าเรื่องสะบ้ามันเป็นข้อต่อต่างๆในร่างกายเนี่ยก็ต้องดูแลไว้เหมือนกัน นะ รักษามันยากเหมือนกัน เออใช่เริ่มเริ่มปวดเข่าขึ้นมา ตอนนี้ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนี่พูดไปพูดมาคิดว่าจะขายคอลลาเจน เออ แต่เราก็ต้องระวังตัว